เอาล่ะเราพาไปไหว้พระเราพาไปเที่ยวเดี๋ยวพาไปกินกันหน่อย
ตอนนี้กี่โมงแล้วตีห้าสามสิบแปด

ใครตื่นเช้าท้องจะร้องมาก นะฮะจะพาไปกินราดหน้าบุฟเฟ่ จ่ายเพียงสามสิบบาทกินไปเลยครับ ถูกต้อง
เอาให้สบายใจ นี่ราดหน้ายอดผัก สามสิบ บาทต่อคน เหมาะกับมิ้นมากเลย
คุณผู้ชมเราเคยเห็นแต่อะไรที่เป็นบุฟเฟ่
เนื้อย่างปิ้งย่างชาบูหมูกระทะ
แล้วก็ขนมจีนใช่ไหมอันนี้เป็นราดหน้าบุฟเฟ่
ไปอยู่ที่ตลาดแต้ไนท์มาร์เก็ตครับนะฮะที่ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง นะ
มีทั้งลูกค้าประจำลูกค้าขาจรอิ่มอร่อยกันไม่ขาดสาย
อย่างที่บอกไป สามสิบ บาทเติมไม่อั้นจนกว่าคุณจะอิ่ม
แต่ผมเชื่อว่ามันก็ไม่เกินสองจานไหมก็น่าจะอิ่มแล้วนะครับ
นางปรานีเกรดผาสุเจ้าของร้านอายุ๕๓
เขาบอกว่าขายราดหน้าเลี้ยงครอบครัวมานานกว่ายี่สิบปีนะครับ
ตอนแรกเนี่ยขายแบบปกติ พอลูกหลานโตหมดแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าเขาอยากใช้ชีวิตแบบแบบพอเพียงเลยเปลี่ยนมาขายบุฟเฟ่ต์แล้วกัน
ขายมาเจ็ดเดือนแล้วนะฮะจะผัดเส้นราดหน้าใส่กระมังเอาไว้
ส่วนน้ำราดหน้าก็จะปรุงใส่ยอดผักใส่หมูที่หมักเอาไว้
คนเข้าไปในหม้อลูกค้ามาถึงตักเอาเลยครับ
ลูกค้ามาถึงนะใครจะกินก็ไปตักเส้นก่อน
ก็จะมีเส้นใหญ่เส้นหมี่ขาวแล้วก็มีกรอบ
แล้วก็ตักน้ำราดเองตามที่ต้องการ แล้วก็จ่ายเงินเขาสักสามสิบบาท
คุณจะกินที่ร้านหรือคุณจะใส่ถุงก็ราคาเดียวกันสามสิบบาท

ใส่ถุงบุฟเฟ่ยังไงอะ ก็แล้วแต่เลย นี่เขาได้กำไรไหมเนี่ย นั่นสินะ
ลูกค้าเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าโอ้โห ร้านนี้อร่อย แถมยังคุ้มอีก
หมูก็นุ่มรสชาติก็กลมกลอมไม่ต้องปรุงเลยเขาว่าอย่างนั้น
ดีจังเลย นะราดหน้าบุฟเฟ่เปิดทุกวันคุณผู้ชม
ไปได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง อืมน่าไปนะ นะฮะคงจะอร่อยน่าดู
คือไม่อั้นสามสิบบาทตอนนี้โอ้โหช่างภาพเราน่าจะหิวแล้วล่ะ
ตรงนี้ก็ฮิวอยู่เหมือนกัน แต่ก็อยู่อยู่อ่างทองอะนะ
ใครเคยไปกินบ้างไหนบอกหน่อยซิว่ามันคุ้มค่าขนาดไหนชาวอ่างทอง